อะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยสามารถจับคนร้ายได้และเป็นคนร้ายที่ควรจะต้องเร่งจับให้ได้โดยเร็ว
คือคนร้ายที่เขาไปขโมยพวกชุดชั้นใน ขโมยชุดชั้นในมาแล้วเอาไปขายอะ
แล้วเขายืนยันนะเขาไม่ได้ไปสูดดมแต่ประการใดเขาไม่ใช่โรคจิต
คือนิยมเอากางเกงในไปขายก็คือ เป็นมือสองเนี่ยนะคะ สอยไปขาย ใช่
ใครใช้คะคุณ โอ้แล้วเนี่ยเอาไปขายนะครับโอ้ยวางขายในตลาดแบบโจ้งเลยอะ
อยู่เต็มไปหมดของใครบ้างก็ไม่รู้ล่ะครับ
เขาบอกว่าเป็นชายเร่ร่อนวัยสี่สิบปี
จับได้แบบคาหนังคาเขาเลยครับเพราะว่ากำลังนั่งขายชุดชั้นในและเสื้อผ้าของกลางที่ขโมยมา
เนี่ย ชุดชั้นในเสื้อในของผู้หญิงที่ขโมยมาไปวางขายในตลาดนัด
โอ้โหชาวบ้านจำนวนมากในพื้นที่ตำบลแสนศุกร์
บางแสนอ่างศิลานะครับเนี่ยก็เคยถูกขโมยเสื้อผ้าแล้วก็ชุดชั้นในทั้งนั้นแหละครับ
เขาน่ะเอาไปใส่ในตระก้าเอาไป คือส่วนใหญ่เอาไปไว้ในตะก้าแล้วก็ไปซักในเครื่อง
ซักผ้าหยอดเหรียญลักษณะแบบนี้คือไปตามศูนย์บริการต่างที่เขามีเครื่องซักผ้าเอาไว้ให้
และไอ้ตาคนนี้ไอ้ที่เป็นโจรเนี่ยไปขโมย แล้วนอกจากนี้ก็ไปขโมยตามราวแขวนที่ตากเสื้อผ้าเอาไว้ตามหอพักต่างๆ
สอยมาสอยกางเกงในเสื้อชั้นในของผู้หญิงที่ตากไว้
เออเนี่ยกล้องวงจรปิดเขาก็มีจับภาพเอาไว้ได้ไปสอยกางเกงในยังก็สอยผลไม้เนี่ย
งในไม่ใช่มะม่วงจะมาสอยขโมยกันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ทีนี้ล่ะมันมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันจนทราบว่านายสองเนี่ยเอากางเกงในแล้วก็เสื้อใน
ที่ขโมยมาไปนั่งขายอยู่ที่ตลาดนัด โอ้โหแล้วคือตลาดนั้นก็เป็นตลาดนัดชื่อดังนะในจังหวัดชลบุรี
ตลาดนัดเอสพีมันเป็นตลาดนัดขายของเก่าไง ค่ะของมือสอง
แล้วทีนี้เขาไปขายเท่าไหร่อะตัวละสามบาทบ้างห้าบาทบ้างก็มี
อันไหนสภาพดีแบรนด์ดังก็ขายแพงมานิดนึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ดิฉันไม่ ไม่ค่อยสงสัยคนขายแต่สงสัยคนซื้อค่ะ
เออบางทีเขาอาจจะไม่รู้คือคนซื้ออาจจะไม่รู้ว่ามันถูกขโมยมา
ครับนี่คือหน้าตาของนายสองนะครับนายสองยอมรับสารภาพว่าเมื่อก่อนทำงานร้านชาบูอยู่ในกรุงเทพ
แต่รายได้ไม่พอจ่ายจึงขโมยอย่างแรกขโมยอะไรรู้ไหม อะไรคะ
ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของทางร้านหนีมาครับ เอาล่ะ อ้าวหนึ่งละ
หลังจากนั้นก็มาอาศัยนอนอยู่ตามใต้สะพานตามวัด แล้วเขาก็ยืนยันนะว่าเขา
ไม่ได้เอาชุดชั้นในมาสูดดมสำเร็จความไคร้เขาไม่ใช่คนโรคจิต
แต่เขาขโมยพวกนี้มาเพื่อเอาไปขายแล้วก็นำเงินมาประทังชีวิต
คือไม่ได้เป็นโรคจิตแต่เป็นโจร เอาแต่ว่าไม่ว่าคุณจะโรคจิตหรือไม่โรคจิต
คุณพฤติการแบบนี้ตำรวจเขาไม่ปล่อยไว้แหละครับ
แต่ยังไงคุณตำรวจ ทางโรงพักแสนศุกร์เนี่ย
ผู้หญิงนั่นแหละที่มายืนยันแล้วก็ชี้ตัวไอ้เจ้าคนร้ายเนี่ย
แล้วก็มายืนยันว่าเป็นเจ้าของชุดชั้นในเนี่ยแค่คนเดียวเอง อ๋อเหรอ อาจจะอายหรือเปล่าผู้หญิงอะ ยังไงซะฝากไปนะครับผู้เสียหายคนอื่นๆถ้า คิดว่าเป็น
ลองไปชี้ตัวดูแล้วไปยืนยันหลักฐานกันดูว่าใช่ของคุณไหม
อาจจะไม่ต้องการเป็นได้คืนแต่อย่างน้อยก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะ
จะได้ตามจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุหรือว่าไม่ให้ทำแบบนี้อีก
เยอะนะตั้งห้าร้อยกว่าชุด
ใช่เดี๋ยวก็ว่ากันไปตามคดีนะคะ